รวบเขยโหด สุมหัวเมีย ฆ่าแม่ยายศพยัดโอ่งจำได้ใช่ไหม ค่ะ สัปดาห์นึงแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็จับตัวได้แล้ว ครับ
จับตัวได้แล้วจากเหตุการณ์นี้ตำรวจ ก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ค่ะ
คุณผู้ชมพอจะนึกออกใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปดู รุมประชาทัณฑ์แน่
โอ้โห เอาเหตุการณ์เมื่อกี้เครียดแล้วเขาดีใจอะไรกันดีใจเลยจับคนร้ายได้
สบายใจนะเมื่อกี้ เออแต่จังหวะนี้แหละจังหวะนี้เกือบเกือบนะ

พฤติการเป็นยังไงล่ะทำไมคนเขาถึงเป็นแบบนี้กันทั้งหมู่บ้าน
เหตุการณ์นี้นะครับชาวบ้านจะปรีเข้าไปทำร้าย
นายชนนาธีหรือว่าสินนามสกุลอ่วมทองอายุยี่สิบสามปี
คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเขาก่อเหตุเอามีดแทงแม่ยาย
นางสุวรรณเรืองอนันสกุลอายุห้าสิบสี่ปีเสียชีวิต
ตั้งแต่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมจำได้แหละ
เรื่องนี้นะพอเอาศพไปซ่อนอยู่ในโอ่งน้ำข้างบ้าน
โอ้โหเขาไม่สบายใจกันทั้งบรบือมหาสารคาม
เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพในบ้านที่เกิดเหตุ

ผมว่าหลายร้อยนะครับมารอดูแล้วพอทำแผนเสร็จปั๊บ
ชาวบ้านก็ล้อมเข้ามาล้อมเข้ามาคือจะประชาธรรมแหละคือจะประชาธรรมแหละนะ
ทำให้ตำรวจต้องรีบพาผู้ต้องหาวิ่งจู๊ดขึ้นรถตู้ก่อนเลย
งั้นโดนนะคดีนี้นะครับตำรวจทราบว่าผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายชนนาธีเนี่ยเป็นลูกเขยผู้ตายใช่ไหมนะครับหลังเกิดเหตุหนี
หนีพาลูกไปด้วยพาเมียไปด้วยนี่แม่คือจะพาเมียรับเคราะห์ด้วยหรือเปล่า
นางสาวทาราทิพย์หรือว่าเบียร์เรืองอนันสกุลอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้แหละลูกสาวแท้ผู้ตายตำรวจไล่ล่าติดตาม
พบว่าทั้งคู่หนีไปนู่นนครปฐมนะครับ
เป็นภูมิลำเนาของในสินเขานะนี่นี่นี่นะครับ
คุณผู้ชมเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูด้วย
ทั้งคู่เนี่ยพาลูกอายุสามเดือนนะครับไปฝากกับน้าสาวที่กำแพงแสน
แล้วหนีต่อหนีต่อไปไหนอะลงไปเพชรบุรีนู่น
นะครับลงไปเพชรชบุรีแล้วก็ย้อนกลับมาที่บ้านของน้าสาวอีกครั้ง
ตำรวจนะครับก็ตามไปจับตัวทั้งคู่ที่ปั๊มน้ำมันที่กำแพงแสนครับ
ในสินสารภาพคุณผู้ชมเอามาดูที่ว่าแหมทำยังไงถึงโกรธกันขนาดนี้
สารภาพบอกว่าโอ๊ยสาเหตุเหรอก็แม่ยายด่าผมจังเลย
ด่าทำไมก็ด่าว่าเขาไม่ทำงานแล้วมักจะมาขอตังค์
เอามันน่าด่าหรือเปล่าไม่รู้นะคุณผู้ชมนะอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะ
แล้วพูดจาเสียดสีผมบอกไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเมียหรอกเนี่ย
กระทั่งหกโมงเช้าหกโมงเช้าของสี่ตุลาคม
มากระหน่ำแทงคุณผู้ชมครับ
โอ้โหจำนวนแผลถ้าคุณผู้ชมจำไม่ได้เบิร์ตจะบอก
เล่มนี้เขาแทงไปสิบสามแผลดอม
โอ้ทำได้ยังไงอะ
แล้วแบกศพแม่ยายนะครับเอาลงโอ่งน้ำ

ไปบอกเมียปั๊บเมียบอกไปเธอฉันฆ่าแม่เธอแล้วหนีเถอะ
เขาเอาสร้อยทองรูปภัณฑ์ของผู้ตายไปขายได้มาหมื่นเจ็ดครับ
จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกพาเมียหนี
ยืนยันว่าเขาทำคนเดียวเมียไม่รู้ไม่เห็นครับ
ไม่รู้ครับผมมาบอกทีหลัง มันไม่มีส่งเสียงร้องเอะอะโวยวายขอร้องขอความช่วยเหลืออะไรไม่มีอะ ไม่มีแล้วเราไม่เถียงกันทะเลาะกันด่ากันเหรอ? ไม่มีครับ

ทำไมถึงเอามาไว้ในโอ่ง

นี่แหละที่เบิร์ตตั้งคำถามว่าเมียจะรับเคราะห์ไปด้วยไหม

คือเธอคิดว่าเดี๋ยวไปด้วยกันแล้วเกลี้ยกล่อม
ซึ่งเธอบอกว่าเธอเกลี้ยกล่อมตลอด คือถ้าถ้าแบบว่าไปบอกไปบอกคนอื่นปั๊บเหรอ เหรอ

ไม่มอบตัวแล้วเผื่อโดนวิสามันฆาตกรรม
เธอคิดแบบนี้เธอคิดแบบนี้ก็ต้องฟังเธอ
แต่ยังไงตำรวจแจ้งข้อหาสิครับ
แจ้งข้อหาทั้งคู่เนี่ยผมบอกแล้วเมียจะรับเคราะห์ไปด้วย
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

คุณผู้ชมครับตลอดเวลาการทำแผนคุณผู้ชม
อันนี้น่าเวทนาในบ้านนี่มีนางผาอายุเจ็ดสิบ
คนนี้เป็นใครนางผาเป็นแม่ของผู้ตาย

นี่ไงฟังตลอดฟังตลอดรู้ตลอดร้องไห้อะ
ร้องไห้เป็นห่วงหลานสาวก็ต้องติดคุกลูกก็ตาย
ญาติต้องมาปลอบใจแต่ญาติคุณผู้ชม
แต่ญาติเชื่อว่าเบียร์น่าจะรู้เห็นกับสามี

ที่เอาศพนางสุวรรณไปเก็บเอาไว้เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมโอ่งใบนี้ฮะ